วอเล็กบอลหญิงที่ผ่านมานะครับเกมเมื่อวานสนุกสุดมันมากในนัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับ
ไทยก็สามารถผ่านทางชาดิสไตเปย์ไปได้แต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย
เพราะว่าเรานั้นต้องเล่นถึงห้าเซตแต่ก็สามารถได้ผลที่ยังขันตามที่ต้องการ
ซึ่งทางอาจารย์สดาดอกไม้ก็บอกนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่าเป็นเกมที่ประโยชน์มาก
เพราะว่าการเล่นเกมที่หนักแบบนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ทำให้ทีมไทยนั้นได้มีโอกาสไปศึกษาข้อบกพร่อง
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเจอกับไต้หวันอีกครั้งหนึ่งนะครับต่างฝ่ายต่างรู้จุดอ่อนกันแล้ว
แต่ว่าไทยเนี่ยได้เปรียบตรงที่สามารถนะครับมีผู้เล่นทดแทนกันได้มากกว่านั่นคือมุมมองของอาจารย์ชำนาญนะครับ
นอกจากนี้ครับอาจารย์ชำนาญก็ยังชื่นชมทางสวภาสู่สุข บอลเร็วดาวรุ่งของไทยว่ามีการเล่นที่เหมือนกับ นักกีฬารุ่นใหญ่
ซึ่งเกมนี้เนี่ยน้องไนท์ก็ทำแต้มสูงสุดถึง
สิบคะแนนครับ รู้สึกดีใจค่ะ ภูมิใจในตัวเองค่ะที่เล่นได้ขนาดนี้
ก็ยากค่ะ พวกหนูแบบเกร็งกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็วันแรกไม่ค่อยดี บอลเสิร์ฟก็เสียเองค่ะ ครับ
เราชนะ สามต่อสอง เซตเมื่อวานนะครับทำให้คว้าแชมป์กลุ่ม บี เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ
แข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
เวลาแข่งขันของการแข่งขันในรอบก่อนรองนะครับ ส่วนผลวอเล็กบอลหญิงชุดใหญ่ครับ
ไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับนัดต่อไปสาวไทยจะพบกับจีนในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
ส่วนแบตประเภททีมชิงแชมป์โลกนะครับดูของทีมชายกันหน่อยครับ
ชายเดี่ยวมือหนึ่งนะครับโคสิตเพชรประดับนั้นแพ้ไปก่อนศูนย์ต่อสองเกม
จากนั้นชายคู่เราเนี่ยมาสร้างความหวังเลยครับเพราะว่าคู่มือหนึ่งเนี่ยนะครับ
ชายคู่มือหนึ่งเจอกันเนี่ยกิติศักดิ์นามเดชกับทางนิพิษพลพวงพั่วเพชร

ตินอิสระอิสริยเนธนะครับ

ต่อสี่คู่ก็หมดลุ้นในการเข้ารอบแปดทีม
ส่วนทีมหญิงลุ้นเชียร์กันหนึ่งทุ่มนะครับก็จะเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับ
ซึ่งเราก็มีโอกาสเข้ารอบแปดทีมอยู่แล้วครับ